คุณผู้ชมคะใครที่อยู่ห้องเช่าเนี่ยบางทีลองตรวจสอบดูหน่อยว่า
เพื่อนข้างห้องเราเนี่ยยังเห็นหน้าค่าตาอยู่บ้างไหม
หรือถ้าได้ยินเสียงแปลกเห็นอะไรผิดสังเกตอยากให้ลองช่วยกันเอ๊ะไว้ก่อน
ผู้หญิงคนนี้ค่ะคือเพื่อนข้างห้องบอกว่าเห็นเธอครั้งสุดท้ายเนี่ย
คือวันเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม
หลังจากนั้นไม่เจออีกเลยจนกระทั่งคนที่ห้องเช่าเนี่ยก็บอกว่าอืม
กลิ่นเหม็นมันลอยมาจากไหนอะเดินตามกลิ่นไป
หยุดอยู่ที่ชั้นสามหน้าห้องห้องนึงเคาะไปไม่มีคนตอบ
เปิดประตูก็เปิดไม่ได้สุดท้ายต้องไขกุญแจเข้าไป
โอ้โหนอนเป็นศพเลยนะคะแล้วสภาพเนี่ยไม่ได้ตายเองแน่
เพราะมีร่องรอยถูกแทงมีที่หลังหูมีที่ไหล่ซ้าย
มีที่ฝ่ามือมีที่ต้นคอค่ะและลักษณะคือขึ้นอืดแล้ว
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยเนี่ยสี่ถึงห้าวันนะคะ
ที่หน้านี่มีอีกห้าแผลด้วย เธอชื่อรัตนาธรรมรักษ์อายุสามสิบสองปีนะคะ
เธอเป็นผู้หญิงหน้าตาดีเพื่อนข้างห้องก็บอกว่าก็จะมีเพื่อนชาย
เป็นเพื่อนผู้ชายหนุ่มมาหาที่ห้องเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยเฉลิมพระเกียรติสิบเก้าที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
ที่เกิดเหตุเป็นอพาร์ทเมนต์สี่ชั้นนะคะห้องของผู้ตายอยู่ชั้นสามค่ะ
อย่างที่บอกว่าบาดแผลเนี่ยเป็นรอยเหมือนถูกของมีคมบาดเข้าไปเต็มตัวเลยนะคะ
กกหูหลังด้านขวาต้นคอซ้ายใบหน้าไหล่ซ้ายฝ่ามือ
มีคราบเลือดลักษณะเหมือนผู้ตายพยายามดิ้นรนตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอดนะคะ
แล้วก็มีรอยเท้าติดคราบเลือดเดินเหยียบย่ำไปทั่วห้องเลยนี่อันนี้คือคราบเลือดนะคะ
แล้วก็ยังมีคราบเลือดหยดลงมาจากเตียงด้วยและนี่เห็นรอยเท้าไหมคะ
เนี่ยเป็นรอยเท้าเปื้อนเลือดเดินไปเดินมาเต็มห้องไปหมดเลยค่ะ
เพื่อนข้างห้องเขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยเคยทำงานเป็น พี อาร์ อยู่ที่บาเบีย
แต่ปัจจุบันเนี่ยตกงานซึ่งแม่ผู้ตายก็โทรบอกเออลูกกลับบุรีรำกับแม่เธอมาอยู่กับแม่มา
แต่ว่าผู้ตายก็ไม่ได้กลับนะคะ อย่างที่บอกเนี่ยดูรูปด้านซ้ายคือเธอเป็นสาวหน้าตาดีไง
เธอก็ทำงาน พี อาร์ ด้วยนะคะก็เป็นสาวหน้าตาดีแหละ
เห็นบอกว่าก็มีหนุ่มมาจีบเยอะ คนล่าสุดที่เพื่อนบ้านเห็นเนี่ย ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นผู้ชายรูปร่างเล็กผิวเข้มขี่บิ๊กไบท์
ก็ชอบแวะเวียนมานั่งเล่นที่ห้องผู้ตายอยู่บ่อยครั้ง
ซึ่งพอเพื่อนข้างห้องแซวไงแอบแซวอุ๊ยแฟนเหรอ
เขาก็บอกเปล่าเป็นคนที่คอยช่วยเหลือไม่ใช่แฟน
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีลงพื้นที่นะคะ
ก็ได้ภาพกล้องวงจรปิดหน้าหอพักที่เกิดเหตุ สิบหก พฤษภาคม ตีหนึ่งเศษๆค่ะ
จะเห็นว่านี่ค่ะผู้ตายเห็นไหมผู้ตายเดินถือถุงกับข้าวเข้าไปในหอพัก
นี่นะคะก็เป็นภาพผู้ตายเดินมาคนเดียวอะตีหนึ่งเดินเข้าไปที่ห้องพัก
จากนั้นตีสี่สิบแปดนาทีค่ะ
กล้องวงจรปิดตอนตีสี่สิบแปดนาทีจะเห็นผู้ชายชื่อกิ๊ก ตัวเล็กๆเสื้อสีดำ
เดินมากับเพื่อนที่ใส่เสื้อสีขาว เดินออกมา

เดินชิวลงมาส่งเพื่อนจนกระทั่งตีสี่ยี่สิบเอ็ดนายกิ๊กคนนี้เดินกลับขึ้นไป
เขาบอกว่ากลับไปที่ห้องพักของผู้ตาย
นี่ค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะในกิ๊กคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเพื่อนชายคนสนิทที่มาจีบหรือเปล่า
จนกระทั่งเก้าโมงเช้าสิบหกพฤษภาคม เห็นในกิ๊ก ชุดเดิมเลยนะคะ เดินออกมาจากหอพักนี่
แต่เขาบอกว่าเดินเที่ยวนี้ไม่เหมือนเที่ยวก่อน ฮะ
กิ๊กเดินแบบก้มหน้าก้มตาออกมาแล้วก็เดินไปขึ้นรถเป็นมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงิน
สตาร์ทเครื่อง แล้วก็บิดออกไป ไม่หันหลังกลับมาอีกเลย ไม่มีใครเจอกิ๊กอีกเลยค่ะ
ตำรวจบอกกิ๊กเนี่ยผู้ต้องสงสัยคิดว่าอาจจะเป็นกิ๊กหรือเปล่าที่ก่อเหตุ
เพราะผู้ตายก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย นับตั้งแต่วันที่เจอ สิบหก พฤษภาคมตีหนึ่งก็คือช่วงคืน สิบห้า ต่อ สิบหก ครับ
เราได้คุยกับในแบงค์เพื่อนข้างห้องที่รู้จักกับผู้ตายมาหลายปีนะคะ
เขาบอกว่าผู้ตายเนี่ยก็อยู่ที่นี่มานานกว่าหนึ่งปีแล้วล่ะเขาเองเป็นคนชักชวนให้ผู้ตายมาอยู่ที่นี่เอง
ผู้ตายเนี่ยเขามีหนุ่มคนสนิทอยู่นะชื่อว่าในชินชอบขี่บิ๊กไบท์แล้วก็มาพักที่ห้องด้วยกันบ่อยครั้ง
หลังเกิดเหตุเขาก็โทรหานายชินนะว่าเอ้ยชินรู้เรื่องหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นได้เจอได้คุยไหม
บอกเราอยู่ต่างจังหวัดไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
จนกระทั่งคืนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมแบงค์เล่าให้ฟังบอกว่า มีผู้ชายชื่อกิ๊กกิโลสิบอาจจะเป็นฉายา
เป็นเพื่อนเก่าของเขานี่แหละที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยถูกจำคุกปีหกสามเกี่ยวกับคดียาเสพติด
โทรบอกว่าเฮ้ยแบงค์ เราจะมาเที่ยวพัทยานะ ปรากฏตีสามสิบหกพฤษภาคมแบงค์เปิดประตูห้องออกมาเอ้า
กิ๊กนี่ แต่กิ๊กยืนอยู่หน้าห้องผู้ตายค่ะที่อยู่ห้องติดกันอะ เขาก็งงว่าเอ้าทำไมกิ๊กมายืนอยู่หน้าห้องรัฐอะรู้จักกันเหรอหรือยังไงแบงก์ก็งงๆแล้วกิ๊กไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับผู้ชายอีกหนึ่งคนแต่พอทัก อืม อ๋อ
ทายอะไรกันเสร็จกิ๊กก็บอกเออเออเดี๋ยวไปส่งเพื่อนก่อนนะแล้วกิ๊กก็เดินลงไปส่งชายเสื้อขาวอะที่เราเห็นในกล้องวง

ก็ยอมรับแหละจากที่รู้จักกับผู้ตายมานาน
ผู้ตายก็มีประวัติผัวพันธ์เรื่องยาเสพติดเหมือนกัน
แต่ผู้ตายเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี
ก็มักจะมีผู้ชายเพื่อนผู้ชายเนี่ย
มาจีบแวะเวียนมาหาที่ห้องก็บ่อยเหมือนกัน

รู้จักกับผู้ตายในแง่มุมไหน
เขาโทรหาผมตอน ห้าทุ่มก่อนแล้วห้าทุ่มถ้าจำไม่ผิดโทรหาผมตอนห้าทุ่มว่า มาพัทยาแล้วอยู่ดีเขาก็โผล่ข้างห้อง ผมก็งงเขารู้จักกันหรือเปล่าแต่น่าจะรู้จักกันแหละ อืม แสดงว่าคนตายก็มีประวัติ เกี่ยวกับเรื่องการพัวพันกับพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ ลักษณะแบบไหนขายหรือว่า น่าจะน่าจะเสพมั้งครับเสพมากกว่า
เจอผู้ตายครั้งสุดท้ายก็คือวันเลือกตั้งนู่นเลย

ถ้าถามว่าได้ยินเสียงหรือเห็นอะไรแปลกไหม

คือเย็นวันที่สิบหกพฤษภาคม
ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องแล้วก็เป็นเสียงผู้ชายตะโกนไล่หลังดังมาจากชั้นสาม

แต่พอวิ่งขึ้นไปแล้วเออมันไม่เห็นอะไรไม่มีอะไรผิดปกติเลยอะ
แต่เห็นว่าพื้นทางเดินขึ้นลงบันไดมันมีคราบเลือดหยดไหลเป็นทางเลย
และที่ราวบันไดมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
แต่ไม่ได้เอกใจอะไร ก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอะเนาะ ครับ
กระทั่งสักวันสองวันที่ผ่านมานี่แหละลูกบ้านมาบอกบอกโอ๊ยป้า
มันมีกลิ่นอะไรไม่รู้มันมีอะไรตายสัตว์อะไรตายแถวนี้หรือเปล่ามันเหม็นมากเลยอะ
พากันเดินเดินหาตามกลิ่นมาเรื่อยมาหยุดอยู่หน้าห้องผู้ตาย
เพราะว่ากลิ่นมันออกมาจากตรงนี้แรงแรง ตะโกนเรียกไม่ตอบเปิดประตูไม่ได้
เคาะแล้วไม่มีคนตอบรับเลยไขกุญแจเข้าไปดูโอ้ ศพอยู่ที่นี่นี่เอง
ได้ยินเสียงคนร้องกรี๊ดกรี๊ดมากแบบอะไรแบบว่าออกมาช่วยหน่อยอะไรประมาณนี้นะ
กรี๊ดเหมือนแบบให้คนมาช่วยนะเหมือนจะวิ่งออกมานะ
แล้วอีกสักพักประมาณสามวินาทีก็ได้ยินเสียงผู้ชายเรียก
มึงจะเข้ามาไหมอะไรประมาณเหมือนจิกหรือลากเข้าไป
แล้วก็วิ่งตามเสียงนั้นขึ้นไปข้างบนใช่ไหม แล้วก็ไม่เห็นใครออกมาเลย
แบบ อีกประมาณสายสายบ่ายเราก็เห็นมีเลือด เป็นจุดเป็นจุด ตามคานบันได
แล้วก็ลงมาจากชั้นสามแล้วก็มาถึงชั้นสองแล้วก็จากชั้นสองมาลงข้างล่างก็ไม่เจอ
ก็นึกว่าแมวมันกัดกันหรือเลือดหยดเราไม่ได้เอะใจว่าเป็นเลือดของคนนะ
คนในหอพักก็บอกสามสี่วันก่อนช่วงประมาณสักเกือบตีสามอะ
ได้ยินเหมือนกันนะได้ยินเสียงผู้ชายมาเคาะประตูห้องผู้ตายตะโกนครูบอก
มึงอยากตายไหมมึงออกจากห้องมาเดี๋ยวนี้เลยนะ แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงดังเพล้งค่ะ
เป็นเสียงกระจกแตกมาจากในห้อง แต่ไม่ได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงเลย
แล้วก่อนหน้านั้นย้อนไปอีกประมาณสัก เจ็ดถึงแปด วันประมาณอาทิตย์หนึ่งได้อะ
ผู้ตายกับชายปริศนาคนที่ คนที่เราคิดว่าน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยนี่แหละนะ
เคยทะเลาะกันมาครั้งหนึ่งแล้วแล้วตอนนั้นแอบฟังอยู่
ได้ยินฝ่ายหญิงพูดขึ้นมาว่าเมียมึงมาตบกูก่อนอะ
ฝ่ายผู้ชายก็พูดขึ้นมาบอกมึงจะหยุดไหม
และได้ยินเสียงแบบเพี้ยเพี้ยตุ๊บตับเหมือนเป็นฝ่ายชายตบฝ่ายหญิงแบบนั้นนะคะ ครับ
ได้ยินเสียงอยากตายไหม
แล้วทีนี้บอกมึงจะออกจากห้องไหมอะไรอย่างนี้ทำนองนี้แหละ
แต่ไม่ได้ยินเสียงผู้หญิงเลย ไม่ได้ยินเสียงร้องไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ
ก็นอนฟังอยู่ได้ยินแต่เสียงผู้ชาย
เพิ่งได้ยินคืนนั้นครั้งแรก

ครั้งแรกคือช่วงที่เขาทะเลาะกัน
ทะเลาะกันแล้วก็ได้ยินแต่เสียงผู้หญิง
เมียมึงมาตบกูเมียมึงมาตบกูอะไรอย่างนี้
ก็ไม่กล้าออกมาดูเพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเรา

ก็มีการเชิญเพื่อนสนิทของในกิ๊กมาให้ปากคำ

ยืนยันเลยว่ากิ๊กคือคนก่อเหตุฆ่าผู้ตายแล้วหนีไป
ตอนนี้ตำรวจกำลังไล่ล่าตัวอยู่นะคะ

เรื่องชู้สาวกับความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
เพราะว่าในกิ๊กกับผู้ตายเนี่ยก็มีประวัติผัวพันกับยาเสพติดกันทั้งคู่
ทีนี้ฝากเอาไว้แล้วกันสำหรับใครที่บางทีแบบอยู่หอพักแล้วได้ยินอะไรอย่างนี้
เข้าใจเหมือนกันนะว่าบางทีแบบเราเอาตัวเข้าไปยุ่งบางทีเราก็กลัวจะซวยเหมือนกัน
โทรแจ้งตำรวจเลยค่ะอะไรไม่แน่ใจโทรแจ้งตำรวจไว้ก่อน
อย่างน้อยมันอาจจะป้องกันเหตุร้ายได้นะคะ